อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้นายกรัฐมนตรีพูดถึงนะคะ
กรณีที่นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ไปเปิดโปรงเรื่องของการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
นายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปคาดการณ์ล่วงหน้า
ว่าจะมีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ทำลำบากออกผลออกมาประชาชนไม่พอใจก็ไม่ได้อีก กฎหมายมันคือกฎหมายนะมันไม่อยู่ที่การตีความข้อกฎหมายก็ฟังเขาสิเขาต้องไปต่อสู้กันในกระบวนการศาลอีกนะมีทนายมีต่างๆมาแก้ไปกันมาท้ายสุดศาลตัดสินออกมามันก็เป็นตามวัตถุพยานกับพยานบุคคล
ใช่ไหมมันบิดเบี้ยวอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะครับ
เรื่องของการทุจริตที่ถูกเปิดโปงแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นน้องคนนี้น้องแบมซึ่งเป็นนิสิต
มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่านางสาวปานิดายศปัญญา
เป็นคนที่เปิดโปรงขบวนการนี้
อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ
นั่นก็คือกรณีที่บอกว่าถูกผู้บริหารแล้วก็อาจารย์สั่งกราบเท้า

หลังเปิดเผยข้อมูลการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
ก็ได้รับคำชื่นชมจากพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าหากมีโอกาสก็จะเชิญมาพูดคุย
เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสังคม
แล้วก็เห็นว่ากระทรวงศึกษาธิการ
ควรตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพราะว่าเด็กทำเรื่องที่ดีไม่ควรที่จะลงโทษ
ทีนี้ก็เช่นเดียวกันกับที่นายแพทย์อุดมคชินทร
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่ชื่นชมการกระทำดังกล่าวพร้อมสั่งให้เลขาธิการ
สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาไปตรวจสอบ
แล้วก็กลับมารายงานข้อที่จริงภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
หากพบว่ามีมูลต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนพฤติกรรม
ของผู้บริหารมหาวิทยาลัยและก็อาจารย์ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
บอกเลยนะว่าให้ นักศึกษาทำในสิ่งที่ดีงามและเป็นประโยชน์กับประเทศ นะ
มหาลัยควรจะต้องส่งเสริมไม่ใช่ไป ไปปิดกั้น
ตั้งข้อสังเกตว่าการที่มหาลัยเนี่ยส่งนักศึกษาไปฝึกงาน
อาจจะมีส่วนรู้เห็นกับอาจารย์ คนที่ส่ง ไปกับ ไม่ ไม่ไม่ผม
ผมว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าเป็นเรื่องปกติ
เพราะนักศึกษาเรามันก็ไปฝึกงานมีหลายที่แล้ว
ทางด้านพลเอกอนันตพรกาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็บอกว่าความคืบหน้าในการตรวจสอบการทุจริตเงินสงเคราะห์
ตอนนี้พบตัวเลขถึงสิบสี่จังหวัดนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่ขอนแก่นนะฮะกระจายอยู่ ยี่สิบสี่ หน่วยงาน
และสิ้นเดือนนี้ก็จะมีครบกำหนดการตรวจสอบรอบแรก
แล้วก็จะมีการออกมาบอกความชัดเจนว่าใครจะถูกลงโทษได้บ้าง
ส่วนเรื่องของการทุจริตเงินของศูนย์คุ้มครองผู้ยากไร้
ที่จังหวัดขอนแก่นนายทองสุกณพล
เป็นนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษปปทเขตสี่
ก็นำคณะตรวจสอบลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
วังหินลาดอำเภอชุมแพรค่ะ
เพื่อไปสอบปากคำบุคคลตามรายชื่อที่ปรากฏในบัญชีเบิกจ่ายของศูนย์
รวมทั้งสิ้นคือ แปดสิบสี่ คนด้วยกันวงเงินกว่า หนึ่งแสนบาท
พบว่าทั้งหมดยืนยันว่าไม่ได้รับเงินแต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็คณะอนุกรรมการไต่สวนก็จะสอบปากคำในพื้นที่อำเภอชุมแพให้แล้วเสร็จด้วยค่ะ